สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนที่แล้วผมพามาเที่ยวเขาช่องลมจังหวัดนครนายกการเดินทางก็จะเริ่มจากการตั้งต้นมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชนจะมีซุ้มขายตั๋วเรือหางยาวนำเที่ยวค่าเรือ หนึ่งถึงเจ็ด คนราคาเหมาเหมาลำละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้ามาแปดคนขึ้นไปค่าเรือคนละสองร้อยบาทโดยมีระยะเวลา
นำเที่ยว หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วต้องกะเวลาเดินเที่ยวดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยได้เสียค่าเรือเพิ่มแน่นอนถ้าใช้เวลาเกินเดี๋ยววันนี้มาตามต่อกันครับว่าการเดินทางเข้าไปยังเขาช่องลมโดยเฉพาะปลายทางที่มีน้ำตกเขาช่องลมจะลำบากยากง่ายขนาดไหน
เย็นมากคุณผู้ชมดูดิเสื้อปลิวเลยอะโอ้โหอันนี้คือน้ำตกแบบย่อมๆเนาะนี่ก็สวยนะเล่นน้ำได้อยู่นะอันนี้น้ำไม่ค่อยแรงมากแล้วก็ตรงนี้จะน้ำแรงหน่อยตรงนี้ต้องระวังคุณผู้ชมครับดูดิเห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวข้างในมีอีกครับไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าไปกันเลยครับ

โอ้โหผ่านเข้ามาได้เฮ้ย ยังมีเชือกอีกนะฮะ ยังไม่หมดนะครับดูนะฮะโอ้โหเส้นทางนี้อันตรายมากๆเลยทีเดียวครับไปฮะ
ตรงนี้เริ่มมีความเป็นน้ำตกมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะ กว่าจะเข้ามาเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีต้นไม้ เอ๊ะ เราจะไปยังไง นี่ฮะ นู่นครับทางนู้นเขามีเชือกฮะ เราต้องโรยเชือกโรยตัวไปเกาะไปเรื่อยๆ ตรงนี้ครับ เพื่ออ้อมต้นไม้ อันนี้ทางจะยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพัก
เหนื่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ
ผู้ชมในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับกับน้ำตกเขาช่องลมกว่าจะมาถึงเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที
ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีเชือกให้ไต่มีหินให้เกาะนะ
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ